คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โควิด สู้โค วิด
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะโอ้โหบอกเลย
ร่อยแรงร่อยจังหัวพี่น้องนี่คือไตปลาน้ำแห้งจากร้านนายานะคะ
ร่อยแรงอะค่ะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าร้านนายาเนี่ยนะยืนหนึ่งเลยนะ
กินคำแรกเหมือนได้กลับปักใต้บ้านเราโอโอปักใต้บ้านเราเลย
ไตปลาพัทธลุงแท้รับประกันความหอมอร่อยเข้มข้นเนื้อปลาชิ้นใหญ่
หอมหวนกลิ่นสมุนไพรผัดมือแบบโบราณทุกกระทะ
สดใหม่สะอาดเหมือนปรุงที่บ้านบรรจุพันธุ
ปิดแน่นอย่างดีไม่มีกลิ่นไม่มีหก
ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อช่องทางสั่งซื้อที่เราขึ้นให้หน้าจอหรือถ่ายภาพเก็บไว้เลยนะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม แชะ อ่าใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานหรือว่าอยากจะฝากร้านกับเรานะคะ
ทำตามกติกาง่ายเองเพียงแค่ส่งภาพมา
ส่งสัมภาพหรือถ่ายคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีส่งมาทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับเอาล่ะเราก็เตรียมจะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าให้นะ
อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ ใช่แล้วค่ะ